คุณผู้ชมฮะมาดูอีกเหตุหนึ่งใหญ่ครับถนนเลย
ไม่ใช่รถใหญ่หรือว่าคนที่ใจร้อนอารมณ์ร้อนนะ
แต่ว่าเป็นกลุ่มวัยรุ่นตีกันกลางถนนแล้วครับ
แล้วก็มีระเบิดปิงปองนะฮะคว่างปลาใส่กันนะฮะ

โอ้โหคุณผู้ชมฮะนี่เรียกว่าใหญ่ครับถนนไหมล่ะคุณ
มาก่อเหตุกันกลางถนนแบบนี้นะครับ
แล้วก็ตึมตำปึงปังปีนกันอยู่แบบนี้ค่ะ
นี่นะฮะในคลิปเนี่ยจะเห็นวัยรุ่นนะ

รวมตัวกันช่วงทางขึ้นสะพานข้ามถนนราชพฤกษ์

ปีนอะไรอยู่เป็นระยะแบบนี้

จะเห็นชัดเลยว่าทุกคนมีอาวุธนะครับ
แล้วก็เขาตีกับใครคู่กรณีคือใครอย่างไรบ้างนะฮะ
ทีนี้ครับพอมีรถขับผ่าน
ก็ยกไม้ยกมือตะโกนบอก
บอกว่าไปเลยไปเลยเหมือนว่าไล่รถต่างนานาเนี่ย

ทีมข่าวของเราสอบถามไปที่คนถ่ายคลิปครับ
คนถ่ายคลิปให้ข้อมูลบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณสามทุ่มของเมื่อคืนนี้นะฮะ
ขณะที่เขาขับรถกลับบ้านพักย่านบางบัวทอง
เมื่อมาถึงจุดตรงนี้พบกลุ่มวัยรุ่นรวมตัวกันหลายคน
ในมือเนี่ยโอ้โหมีอาวุธกันหมดเลยนะครับ
แต่ไม่รู้ว่าพวกเขามาดักรอใครมาดักตีใคร
เพราะว่าเป็นคนกลุ่มเดียวกันไม่มีกลุ่มคู่อริอยู่แถวนั้น
ทีนี้เขาก็เลยตัดสินใจครับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา
บันทึกภาพเอาไว้เพื่อจะเป็นหลักฐานนะฮะ
ขณะที่ถ่ายภาพเห็นวัยรุ่นในกลุ่มคว่างปลาระเบิดหลายครั้ง

แล้วก็คนในบ้านตะโกนออกมาบอกว่ากูรุ่นสี่สิบแปด
หลังจากนั้นกลุ่มวัยรุ่นก็ขับรถแยกย้ายกันไป
คนถ่ายคลิปก็ยังงงกับเหตุการณ์นะ

คนในบ้านที่ตะโกนออกมาเป็นใครอะไรยังไงนะครับ
วันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุอีกครั้งนะ

ก็พบว่าที่พื้นถนนยังมีเศษสก๊อตเทปกระจายเกลื่อนพื้นเลย
มันเหมือนเป็นอุปกรณ์ในการประกอบวัตถุระเบิดอะไรต่างนี้นะฮะ
สอบถามชาวบ้านระแวกนี้ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อคืนตอนสามทุ่ม
ได้ยินเหมือนกันเสียงดังปั้งแบบนี้

แต่ถามว่ากล้าออกมาดูไหมไม่กล้าครับเพราะกลัวจะได้รับอันตราย
แต่ทีนี้ตำรวจก็ลงพื้นที่ตรวจสอบนะครับ
นี่คือภูมิกับการสพบางศรีเมืองของนนทบุรีเขา
เปิดเผยว่าจากการตรวจสอบชิ้นส่วนต่างบนถนน

และตอนนี้ยังไม่ได้รับแจ้งนะครับ
ว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์
หรือว่ายังไม่มีใครเข้ามาแจ้งความเลยนะฮะ
แต่ก็ได้สั่งการให้ตำรวจชุดสืบสวนเนี่ย
ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในเส้นทาง
คาดว่ากลุ่มวัยรุ่นจะใช้ในการรวมตัว

เพื่อจะติดตามตัวมาดำเนินคดี